ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สุรินทร์ค่ะผู้ชายคนนี้เมานะคะ
เมาแล้วไปเอาแผ่นปูนไปทุบไปคว่างไปปลา
ใส่กระจกร้านสะดวกซื้อแต่เขาเมาแล้วหลอนนะคะ
เขาบอกว่ามีคนสั่งให้เขาทำแบบนี้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุนะคะเขาก็เดินวนไปเวียนมาก่อนนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะเขาพูดคนเดียวหยิบแล้วปลาเข้าไปแบบนี้ค่ะ
เป็นแผ่นปูนนะคะแล้วก็มีกล่องเหล็กด้วยอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
กระจกแตกนะคะแล้วคือเดี๋ยวคุณผู้ชมดูพฤติกรรมเขานะคะ
นี่ไม่ได้ทำครั้งเดียวด้วยนะคะจริงแล้วอะจนสุดท้ายทางพนักงานของร้าน
เขาก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสี่นี่อีกบานหนึ่งแล้วค่ะ
ตีสี่กว่าค่ะร้านสะดวกซื้อตรงนี้ก็คือสาขาสวนน้ำสรรปาร์ค
ถนนสุรินลำชีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจมาตรวจสอบ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูสภาพกระจกที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
คือแตกเสียหายแบบนี้เลยอะเละเลยนะคะเศษกระจกกระจายเต็มพื้น
ทั้งด้านนอกทั้งด้านในแบบนี้ ห่างกันไปประมาณสองร้อยเมตร
มีผู้ชายคนนึงเป็นชายเร่ร่อนอายุยี่สิบเจ็ด ตำรวจสายตรวจไล่ตามจับตัว
และควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ค่ะ สอบถามผู้ชายคนนี้เนี่ย
ยังดูงงงนะคะ พูดจาวกวน พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ที่แน่ๆคือตำรวจบอกว่ากลิ่นเหล้าคือคลุ้งมาก จับใจความได้ว่านอนอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อ
ยอมรับว่าดื่มเหล้าสี่สิบดีกรีแล้วไม่รู้ยังไงดื่มแล้วหงุดหงิด
บอกตำรวจนะบอกผมดื่มแล้วหงุดหงิด แล้วมีคนมาสั่งนะใครก็ไม่รู้มาสั่งผม
ให้ไปเอาแผ่นปูนไปหยิบกล่องเหล็กคว่างกระจกร้านสะดวกซื้อให้แตกเลยมีคนสั่ง

ข้างร้านสะดวกซื้อแล้วแบบไม่แน่ใจ

ไม่รู้จะแบบมีญาติพี่น้องอะไรยังไงหรือเปล่า